คะถ้าพูดถึงความสัมพันธ์ของคู่รักเนี่ย

เตรียมที่จะเซ็นใบหย่ากันในช่วงเดือนเมษายนที่จะถึงนี้
ซึ่งล่าสุดสาวแอฟเผยว่าเรื่องหย่ายังไม่มีความคืบหน้านะคะ
แต่เจ้าตัวก็ยังรอได้ส่วนหนึ่งเป็นเพราะลูกเป็นเพราะลูกนั่นเอง
ทั้งนี้ยังรับปากว่าจะพยายามเลี้ยงดูลูกให้สมบูรณ์ที่สุดค่ะ
ถ้าทางคุณสงการ ยินยอมเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นค่ะ
สำหรับแอฟก็เลยตอนนี้มันไม่ได้มีกำหนดทุกวันนี้ไม่ได้ค่อยได้คุยอะไรกันเลยค่ะ
ไม่ค่ะนะตอนนี้ก็รอได้ค่ะต้องนึกถึงลูกด้วย
คือถ้าเกิดทำแล้วมันจะค่อนข้างมีผลกระทบในเรื่องอื่นตามมา
ก็พยายามจะให้มันมีน้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้อะไรที่รอได้ก็รอค่ะ
ยังยืนยันนะตรงนี้ว่าแอฟจะพยายามทุกวิถีทางให้น้องมีชีวิตที่ดี
แล้วก็ได้รับความรักความอบอุ่นเหมือนเดิมเพียงแต่อาจจะไม่ใช่ในรูปแบบเดิมเท่านั้นเองค่ะ
ซึ่งณตอนนี้ก็ยังยืนยันว่ามันไม่มีวันจะเป็นรูปแบบเดิมเท่านั้นเองค่ะ
ซึ่งจริงแล้วนะคะคุณแอฟยืนยันมาตั้งแต่วันที่ออกมาประกาศแล้วว่าความสัมพันธ์ของคุณสงกรานต์เตชะนรงค์เนี่ยไม่เหมือนเดิม
ซึ่งเธอยืนยันนะคะว่ากลับไปยังไงก็ไม่เหมือนเดิมอย่างแน่นอน
อันนี้ก็เป็นคำยืนยันยืนยันอีกครั้งหนึ่งของคุณแอฟทักษะออนนะคะ
ส่วนดราม่าจากคลิปที่คุณสงกรานเล่นปลาหมอนกับน้องปีใหม่หลายคนมองว่าภาพมันออกมาค่อนข้างจะรุนแรงไปหน่อยนึงหรือเปล่า
ซึ่งคุณแอฟเองในฐานะเป็นแม่เนี่ยเขาบอกว่าไม่ซีเรียสเพราะเชื่อว่าทุกคนรู้ดีว่าจะเล่นกับน้องได้แค่ไหนค่ะ
ก็สำหรับแอฟก็ไม่มีอะไรค่ะ
ก็คิดว่าไม่ว่าจะคุณสงการหรือใครก็ตามถ้าเกิด มีส่วนร่วมในการเล่นกับน้องหรือเลี้ยงน้องอะไรแอฟก็แค่ขอให้ใช้วิจารณญาณของแต่ละคนก็เพียงพอแล้วค่ะ